เนี่ยวันนี้มา แฟนคลับคุณชูวิทย์เยอะมาก

วันนี้เล่านิทานยาวเป็นฉากนี้เลย
แต่คุณศักดิ์สยามเขาก็ฝากคำมาถึงคุณชูวิทย์

งั้นเดี๋ยวหนูเล่านิทานก่อนแล้วพี่มดแล้วพี่มดเอาคำคุณศักดิ์สยามนะ
ทุกคนฟังนิทานจากคุณชูวิทย์ไปพร้อมกัน
แล้วก็ลองนึกภาพตามว่าเขาเล่าเรื่องของใครแล้วกันนะคะ
คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเครือข่ายพนันออนไลน์
เขียนบอกว่า นิยายหนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวย
หน้าฉากเป็นชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ
อยู่คอนโดหรูสองชั้นระดับราคาสองร้อยกว่าล้าน
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักร้อยล้าน
เฟอรารี่สีแดงตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวย
สเปคแบบนี้แหละเป็นที่ชื่นชอบของดาราสาว
เมื่ออายุเพิ่มขึ้นทุกวันมีคลื่นลูกใหม่ไล่คลื่นลูกเก่า
มันก็เป็นธรรมชาติของวงการดารา
ชายหนุ่มที่มีเบื้องหลังผัวพันเว็บพนันบอล
กับชายหนุ่มรุ่นเดียวกันที่ชื่อโจ๊กร่วมหุ้นทำพนันบอลด้วยกันมาสักระยะ
ทั้งหมดก็ใช้ชีวิตของคนหนุ่มในฝันไม่ต้องทำงานหนัก
มีเงินจับจ่ายอู้ฟู้เที่ยวต่างประเทศพักโรงแรมหรู
ชีวิตเปลือกนอกดูดีแต่ไม่มีหลักประกันเพราะทำเว็บพนัน
แต่เมื่อเดินทางถึงวันหนึ่งงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
โจ๊กแยกตัวไปทำเองเล็กลงแต่เป็นเอกเทศ
มอม้าติดลมบนฮุบกิจการไปมีเบื้องหลังที่แยบยล
เพราะเคยทำงานอยู่ภายใต้เอดดี้ที่ถูกออกหมายจับคดียาเสพติด

ดี้คนนี้มีคอนโดที่อังกฤษมีบ้านที่กัมพูชาเพราะใกล้เมืองไทย
ไปมาหาสู่ง่าย มีบ้านที่ดินทรัพย์สินซุกอยู่ในไทยเพียบ
ส่วนมาม้ารู้จักวางแผนชีวิตสร้างสตอรี่แต่ย้อนไปได้ไม่ไกล
เพราะไม่ได้มีกิจการร่ำรวยดั้งเดิมใด
การพบกับดาราสาวลูกครึ่งผู้อยู่ในวงการ
เป็นเรื่องที่สร้างโปรไฟล์ที่ตรงปกที่สุด
ชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จร่ำรวยกับดาราสาวที่แสนสวย
เลยเป็นเหมือนฉากจบของนิยายที่แสนจะโรแมนติก
แต่หยุดก่อนชีวิตจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น
เมื่อพระเจ้ายังให้ความยุติธรรมกับสังคมที่เน่าเฟะและเหลื่อมล้ำ
ส่งคนอย่างผมมาเพื่อกระชากหน้ากากใครต่อใครที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น
ผมมีข้อมูลหลักฐานของคนกลุ่มนี้และกลุ่มอื่นๆอีกมาก

วงการพนันบอลจนมาถึงวงการพนันออนไลน์ที่ผมแบ่งประเภทด้วยเงินทุนหมุนเวียน
และเอาเปรียบสังคมด้วยการไม่จ่ายภาษี ประกอบกิจการผิดกฎหมาย
ในขณะที่ชายหนุ่มคนอื่นๆได้เงินเดือนตามการศึกษาและประสบการณ์ สามหมื่น บาท
เสียภาษีเงินเดือนรายได้เบี้ยประกันค่าอาหารเดินทางค่าเช่าค่าผ่อน
ได้เมียทำงานเงินเดือนอีกสักสองหมื่นรวมกันก็ห้าหมื่น
นี่คือชีวิตของคนปกติที่ดำเนินไปท่ามกลางสังคมของความโลภ
ฝันได้แค่ว่าจะซื้อรถสักคัน มีบ้านทาวน์เฮาส์แถบชานเมือง มีลูกเล็กอีกคน
ไหนจะค่าเทอมค่าเลี้ยงดู เงินเก็บไม่มี ถ้ามีพ่อแม่ที่แก่ชราต้องเลี้ยงก็ยิ่งล้าวไปกันใหญ่
มันไม่ใช่สตอรี่นิยายก่อนนอน แต่มันคือเรื่องจริงของสังคมปากกัดตีนถีบอย่างทุกวันนี้
ขอให้กำลังใจแก่ทุกท่านที่กำลังต่อสู้อยู่ในชีวิตจริง เพราะใกล้ถึงบทอวสานแล้ว
ดาราสาว กระจาย กระจาย อันนี้นี่ละครตัวละครใหม่ไหมอะ

จริงคุณชูวิทย์ก็มีเขียนแบบเขียนรายละเอียดชื่อย่อ

แต่ว่าไปอ่านจากในเพจ คุณชูวิทย์ทุกวันนะตอนนี้เนาะ
ทุกวันแกเปิดทุกวัน แกแบบทุกวันแล้วคนติดตามแกเป็นเรื่องเป็นราว
ก็คือจิกไม่ปล่อยอะค่ะไม่ปล่อยเลย
คนแบบติดตามว่าคุณชุวิตวันนี้จะเล่าเรื่องอะไร
คือมินว่าที่คนติดตามเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
คนรู้เห็นประชาชนรู้เห็นมานานแล้ว ไม่ใช่นิยายแต่มันชีวิตจริงนี่ไง
คือคนประชาชนรู้เห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นการปฏิบัติการ
หรืออะไรที่มันต่อเนื่องยาวนานและเอาจริงเอาจัง
ที่จะกวาดล้างหรืออะไรแบบเนี้ยคนก็เลยมันยิ่งกว่ารายการ
มันยิ่งกว่าแบบโอ้โหนักการเมืองในสภา มันยิ่งกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจอะ

มันสะเทือนทั้งวงการ ทุกวงการ
ชายหนุ่มรุ่นเดียวกับคนที่ชื่อ ทุกวงการ คำนวณแล้ว

เพราะเมื่อวานเนี้ยแกก็ขนาดแบบว่าพูดถึงรถไฟฟ้า
ถูกต้องไหมว่าหูมีเงินเนี่ยกลับมาถึงสามหมื่นล้านคุณศักดิ์สยามมาทำอยู่ไหน

อืมใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นก่อน
เศรษฐีหนุ่มเก๊กับดาราสาว ไม่หนูติดหนู นี่ยังคิดอยู่นี่ยังคิดอยู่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
เพิ่มเวลา